ส่วนข่าวนี้ก็ยังอยู่กันที่เรื่องราวของพี่ตลกเหมือนกันค่ะ
คือก่อนหน้านี้หลายคนนะชาวเน็ตรวมไปถึงเพื่อนในวงการตลกตกใจ
เพราะว่าอะไรเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งของพี่กิฟต์โคกคูณ
โพสต์เหมือนตัดเพาะชีวิตโพสต์เหมือนไม่อยากอยู่แล้วบนโลกใบนี้คุณ
ผู้ชมคือข้อความที่พี่กิฟต์โพสต์เนี่ยก็คือทุกวันนี้ไม่เคยลืมอดีต
และอยู่เพื่อเตรียมตัวตายในอนาคต
ข้อความนี้หลายคนบอกอุ๊ยพี่กิฟต์แกเครียดอะไรในใจหรือเปล่าแกเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่กิฟต์บอกกับพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐ
เราบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจไปที่โพสต์ไปตอนนั้นเนี่ยอารมณ์พาไปจริง
คือเห็นบรรยากาศมันก็เลยนึกประโยควลีเด็ดนี้ออกมาโพสต์ไป
แต่ย้ำนะที่โพสต์เนี่ยไม่ได้คิดสั้นฆ่าตัวตายนะ
เป็นการโพสต์เตือนสติว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน
รู้ดีอยู่แล้วว่าการทำแบบนี้มันบาปค่ะ
แล้วก็มักจะเตือนสติเพื่อนพี่น้องในวงการอยู่เสมอ
ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตามอย่าคิดสั้นเด็ดขาด

และทุกวันนี้ถามพี่กิฟต์ความตายเนี่ยกลัวไหม

เพราะว่าคนเราเกิดมาทุกคนอยู่กับสัจธรรม

แต่ทุกวันนี้ยังมีลมหายใจแข็งแรงอยู่
อยากจะทำงานอยากจะมอบความสุขให้กับแฟนๆมากกว่าค่ะ อยากทำงานมากกว่า เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกแต่อยากทำงานบอกผู้จัดเลยนะฮะถ้าใครอยากผมยังเล่นละครได้แล้วก็ยังยังยังยังเล่นได้ได้เหมือนเดิมนะแต่จะให้พี่ไปเปิดประตูรถปิดประตูบ้านรดน้ำต้นไม้อยู่ในครัวพี่แมวอยาก ให้ความสุขมากกว่าอยากให้ความสนุกมากกว่าทุกวัน

แต่พี่ภาวนาในสาธุบุญกุศลที่ลูกทำไว้

ไม่อยากให้เป็นภาระครอบครัวแค่นั้นเอง อยู่กับตัว เองมีสติในทุกๆวันนะคะอย่างที่พี่กิฟบอกเอาไว้ว่าวันหนึ่งคนเราก็ต้องตายแต่ ถ้ามันยังอยู่เนี่ยก็ต้องทำทุกวันค่ะ อืม ค่ะ